เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตข่าวคราวของสาวออมบูเบอรี่กันหน่อยนะคะ

ก็เธอก็คบหากับแฟนหนุ่มชาวญี่ปุ่น
ที่ดูเหมือนว่าความรักเนี่ยมันแฮปปี้แฮปปี้

คือเจอตัวออมบูเบอรี่
ก็เลยขอไปอัปเดตกันหน่อยว่าความรักกับแฟนหนุ่มชาวญี่ปุ่น
ที่คบกันมาสี่ปีจวนเจียนจะแต่งงานแล้วเนี่ย

ออมบอกว่าตอนนี้มันจบแล้วค่ะมันถึงทางตันแล้วค่ะ

เขาขอเลิกด้วยเหตุผลบอกว่าอ่อนด้อยเรื่องบนเตียง

แล้วก็เลิกกันมากว่าสามเดือนแล้วนะ

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเธอโดนหลอกใช้เต็ม
ช็อกว่าระยะเวลาที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกรักเราอะ
มันพอกับตอนที่เราแบบทำงานให้เขาพอดี
มันก็เลยคิดว่าทำไมเขาไม่บอกเราตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
โดนหลอกไหมคะหลอกให้ทำงานให้
เชิงว่าหลอกไหมออมว่ามันก็ไม่เชิง
เพราะว่าในระยะเวลาที่เราเป็นแฟนกันเขาก็ทำหน้าที่แฟนที่ดีมาก
มีข่าวด้วยว่าเราบกพร่องเรื่องแบบเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงเหรอคะ?

หนูว่ามันก็ไม่เชิงเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานยุ่งมาก
แล้วก็พอทำงานยุ่งเรื่องพวกนี้เราก็แบบไม่ค่อยได้อะไรมากเท่าไหร่
แต่ว่าเรื่องอื่นการเติมเต็มการแบบให้เกียรติกันหรืออะไรอย่างนี้
ก็ไม่เคยบกพร่องอะไรอะค่ะ
แล้วเนี่ยมันก็ไม่เชิงแต่ว่าแหมคือตอนคบกันก็ทำหน้าที่แฟนได้ดีแล้วแหละแต่ว่า
มันเลิกกันไปด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็เป็นเรื่องของคนสองคน
ที่เราก็ไม่สามารถไปดูได้เพราะต่างคนก็ต่างทำงานหนัก
แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็โสดสบายไปก่อนนะ
จ๊ะถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ตัดออกจากชีวิตไปก็ได้
อะไรที่มันไม่ดีผ่านไปแล้วเนี่ยตอนนี้สิ้นปีผ่านไปจบไปกับปีเก่า ไปเลย เพราะเธอเริ่มใหม่กับปีใหม่
ก็ยังสวยนะคะยังหาแบบคนหล่อนี่